คุณผู้ชมครับในช่วงนี้อยากให้คุณผู้ชมทุกคนตั้งใจฟังเป็นอย่างดี
แล้วก็ติดตามอย่ากระพริบตาเลยนะครับ
โดยเฉพาะเจ้าของร้านอาหารร้านเครื่องดื่มเจ้าของสถานที่ออกกำลังกาย
ผู้ที่ขับรถแท็กซี่หรือคนที่มีการเปิดเพลง
เพื่อช่วยอำนวยและสร้างบรรยากาศภายในสถานที่ของท่าน
เพราะว่าประเด็นนี้เป็นที่พูดถึงจากโลกออนไลน์ครับ
มีเจ้าของร้านกาแฟเขาโพสต์ข้อความในโลกออนไลน์นะครับ
เป็นเจ้าของร้านกาแฟในภาคเหนือบอกว่าที่ร้านเนี่ยถูกปรับเงินจำนวน สองหมื่น บาท
หลังจากที่มีเจ้าหน้าที่ของการตรวจลิขสิทธิ์เพลงค่ายหนึ่งเข้าไปตรวจสอบ
คำถามเกิดขึ้นตามมาแบบนี้เลยนะครับว่าทำไมการเปิดเพลงในร้านอาหารในร้านเครื่องดื่มเนี่ย
ละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่า อีกสักครู่หนึ่งจะคุยกันกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา
แต่ว่าช่วงแรกพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูที่มาที่ไปต้นตอของเรื่องนี้ที่ถูกพูดถึงกันก่อนนะครับ
กลายเป็นประเด็นที่เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในโลกออนไลน์แล้วก็พูดถึงกันอย่างกว้างขวางนะครับ
จากกรณีที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่จังหวัดแพร่ถูกเจ้าหน้าที่ชุดตรวจลิขสิทธิ์เข้าจับกลุ่ม
พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะครับในต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตอนแรกเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ก็แฝงตัวมาเป็นลูกค้าครับ
ก่อนจะแสดงตัวจับกลุ่มเรียกค่าละเมิดลิขสิทธิ์เป็นเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท
แต่คุยไปคุยมาแล้วนะครับลดราคาให้เหลือ สองหมื่น บาท
เจ้าหน้าที่รายหนึ่งอ้างว่าหากไม่จ่ายคดีจะไปสู่ชั้นศาล
และอาจต้องเสียเงินเป็นหลักแสนบาท
ด้วยความกลัวของเจ้าของร้านกาแฟนะครับก็ยอมจ่ายไป
แล้วก็นำเรื่องราวมาโพสต์ในสังคมออนไลน์
เพื่อไม่ให้ผู้อื่นนั้นโดนในลักษณะแบบนี้
ในเวลาต่อมาครับก็มีผู้ที่ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
อย่างเช่นนายเกิดผลแก้วเกิดซึ่งเป็นทนายความนะครับ
ก็มองว่าการกระทำลักษณะดังกล่าวนั้นไม่เข้าข่ายความผิดละเมิดลิขสิทธิ์
เนื่องจากทางร้านไม่มีการเรียกเก็บค่าตอบแทนจากการเปิดเพลงภายในร้าน
ก็มีความเห็นใจร้านค้าที่มีความประสงค์อยากจะเปิดเพลง
ด้วยการอนุญาตให้นำเพลงของวงเนี่ยไปเปิดได้โดยไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาลิขสิทธิ์
ทำให้เกิดเสียงชื่นชมจากบรรดาชาวเน็ตเป็นอย่างมากนะครับ
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมในสังคมออนไลน์ก็มีคำถามที่น่าสนใจ
ยกตัวอย่างเช่นหากรถแท็กซี่เปิดเพลงให้ลูกค้าฟังในขณะที่เดินทาง
คล้ายเหมือนกันกับการเปิดเพลงในร้านกาแฟไหม
ลักษณะนี้คนขับรถแท็กซี่จะมีความผิดหรือเปล่า
จะต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ด้วยหรือไม่
และเมื่อวานนี้ครับก็มีการแชร์ภาพเป็นภาพเชิงเสียดสีแบบนี้เนี่ยนะครับ
เป็นภาพเสียดสีเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในร้านค้าแห่งหนึ่ง
ภาพนี้มีข้อความระบุว่าเพลงที่เปิดอยู่ในร้าน
เปิดให้เจ้าของร้านฟังเป็นการส่วนตัวห้ามลูกค้าฟังโดยเด็ดขาด
ยังไม่หมดครับคุณผู้ชมเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
ว่าศาลเคยวินิจฉัยแล้วว่าไม่มีความผิดเนื่องจากไม่ได้หากำไรจากการเปิดเพลงนั้น
กรมทรัพย์สินทางปัญญาอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าไม่สามารถที่จะใช้กรณีดังกล่าวเนี่ยมาอ้างอิงได้ทุกกรณี
เนื่องจากรายละเอียดนั้นมีความแตกต่างกัน

กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ฝากไปถึงเจ้าของลิขสิทธิ์
หรือบริษัทตัวแทนรับมอบอำนาจ
ให้ใช้วิธีการคือเข้าไปพูดคุยไปเจรจากันซะก่อน

เนื่องจากผู้ประกอบการบางรายเนี่ยอาจจะไม่ทราบจริง ๆ ก็ได้ครับ